ตอนนี้เลยต้องเร่งสืบหาผู้ค้ารายใหญ่
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดนครบาลสอง
ได้เข้าจับกลุ่มนางสาวสิริการเชื้อเขตกรรมหรือนุ่นวัย ยี่สิบสาม ปี
พร้อมของกลางเป็นยาเคตามีนน้ำหนัก แปดจุดหนึ่ง กรัมจำนวน หก ถุง
โดยนางสาวสิริการอ้างว่ารับยาเสพติดมาจากชายคนหนึ่ง
ที่พักอาศัยอยู่คอนโดย่านลำลูกกาคลองสอง
ตำรวจภูทรคูคศเร่งแกะรอยขยายผลจนจับกลุ่มตัว
นายนพดลนุตโยธินหรือฮัทวัยยี่สิบปี
และนายนรเดชภูหอมหรือฟิลเจอร์วัย สิบเก้า ปี
พร้อมของกลางเป็นยาเคตามีน ยี่สิบเจ็ด กรัม
คาคอนโดแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา
ก่อนนำตัวไปสอบปากคำที่สพคูคศ
พร้อมแจ้งข้อหามีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิต
และประสาทประเภทสองเคตามีนไว้ในครอบครอง

ระหว่างสองผู้ต้องหาถูกสอบสวนพ่อและแม่ของนายนพดลหนึ่ง
ในผู้ต้องหาเดินทางมาเยี่ยมลูกชาย
ก่อนเปิดเผยว่าลูกชายเป็นเด็กน่ารัก
ชอบเลี้ยงสัตว์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ช่วงหลังสังเกตเห็นลูกชายไปคบเพื่อน
ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าวติดเพื่อน
ชอบชวนเพื่อนมานอนที่บ้านและพากันไปนอกบ้าน
ก่อนจะมาทราบภายหลังว่าลูกชายถูกจับกลุ่ม
รับว่าเสียใจที่ลูกชายหลงผิด
เราก็ไม่โทษลูกนะที่ลูกไม่เชื่อฟังเราแต่ว่า เรากลัวลูกเราตาย เขากลัวลูกเราตายเราก็ไม่อยากให้แบบเพื่อนมาบ้านเขาเจอคำแรกเลยเขาก็บอกว่า หนูขอโทษที่หนูไม่เชื่อฟัง ถ้าหนูไม่เชื่อถ้าหนูเชื่อมาหนู เขาคือตอนนั้นอะพอเขามีอาการเนี่ยเขาอะไรก็

ชุดปราบรามยาเสพติดตำรวจนครบานสอง
ขยายผลต่อจนจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกราย
คือนายรัตนโชคกีรติโชธ
หรือจิ้มวัยยี่สิบเอ็ดปี
พร้อมของกลางเคตามีนน้ำหนัก สามสิบเอ็ดจุดเก้า กรัม

เค้นสอบแต่เจ้าตัวไม่ยอมเปิดเผย
ว่ารับยามาจากบุคคลใด
อันนี้ยาเคที่เรารับมาเป็นยาเคนมผงไหมฮะ เรารู้ไหม เป็นนมข้นครับผม แนวทางการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสี่ราย
ที่ถูกจับกลุ่มในพื้นที่สนสายไหมและสพคูคศ

รับยาเสพติดมาจากในอ้วนหรืออ้วนวัดรุ่ม
อยู่ในชุมชนวัดรุ่มเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร

ซัดทอดว่ารับยาเสพติดมาจากเขา

แต่เป็นเพียงรายย่อยที่เคยรับมาเท่านั้น

แต่พอทราบข่าวว่ามีคนเสพแล้วอันตรายถึงชีวิต
จึงปฏิเสธไม่รับของมาอีก

ไม่กล้าบอกถึงต้นต่อของยาเสพติด

เพราะเหมือนประมาณว่าถ้ามันพูดฝั่งนู้น

แล้วตอนเนี้ย ชื่อผมตอนเนี้ยสายไหมอะ

ยาเคนมผงตัวนี้มาไปจำหน่ายไหม

ประมาณห้าหกวันแล้วหกวันแล้ว

คือทำไมเราถึงหยุดปล่อยยาตัวนี้

ขับรถชนกันมั่งอะไรมั่ง
คือพี่ถามนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของเคนมผง

สามสอนอพญาไกรบางพงพางนี่ถูกไหม

เหมือนว่าเขาต่อกันต่อกัน

เมืองต้นผู้ต้องหาทั้งหมดยังคงถูก

และสพคูคศเพื่อสอบปากคำ

และเร่งขยายผลไล่ล่าจับพ่อค้ารายใหญ่
และผู้ผลิตยาเสพติดเคนมผง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน